ข่าวเยอะเลยนะข่าวเด็ดข่าวเผ็ดข่าวมันข่าวร้อน
มีครบเลยแต่ว่าที่เราต้องเริ่มต้น
ก็คือเรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่

คือวันนี้ก็ต้องจับตารอดูเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชม
ส่วนหลักคือผู้ติดเชื้อของทันทสถาน

รวมวันนี้ค่ะคุณผู้ชมขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้แล้วนะคะ
ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้รวม สามพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ราย

ทีนี้ต้องดูในปลีกย่อยด้วยคุณสุดสกุล

ว่าผู้ป่วยที่ติดเชื้อใหม่ทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ราย

อันนี้คือตัวเลขที่จริงเราได้ยินเป็นประจำนะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่แต่ทีนี้ก็ต้องไปบวกกับ

ใช่ค่ะวันนี้ผู้ติดเชื้อในเรือนจำหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปดราย
จริงก็สอดคล้องกับตัวเลขที่กรมราชธรรมเนี่ย

แยกแยะกันสักนิดหนึ่งให้คุณผู้ชมที่ทราบกันนะครับ
บอกผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ทันทะสถานหญิงกลางสองร้อยสี่สิบห้าราย
เรือนจำกลางคลองเปรม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย
เรือนจำพิเศษธนบุรีสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดราย
เรือนจำจังหวัดนทบุรี สามร้อยสี่สิบสอง ราย
แล้วก็เรือนจำกลางบางขวางอีกสามร้อยยี่สิบแปดราย
ส่วนที่เรือนจำกลางเชียงใหม่ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มห้าสิบราย

ถูกต้องค่ะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมนะ

อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ราย
แต่ถ้าเกิดว่านับแค่ระลอกเมษาที่ผ่านมา
แปดหมื่นแปดพันแปดสิบหก รายนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตมีเพิ่มขึ้นยี่สิบเก้าราย
ยอดรวมก็เท่ากับหกร้อยเจ็ดสิบแปดราย
อันนี้นะฮะก็รอสบคแถลงชี้แจง

แล้วก็สาเหตุของการเสียชีวิตอีกครั้งด้วยนะครับ

รักษาหายแล้วช่องสีชมพูอ่อนคุณผู้ชมวันนี้ถือว่าเยอะนะ
ราย รวมแล้วที่รักษาหายในระลอกเมษาเนี่ย

ส่วนเรื่องของการแก้ไขความแออัดในเรือนจำ

คุณโทนี่ อ๋อคุณโทนี่ วูซัมอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณนั่นแหละ

เยาวรุ่นกับโทนี่วูดซัมหรือว่านายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ก็เมื่อวานนี้นะฮะแนะเลยนะครับแนะรัฐบาลไทย
บอกว่าในเรือนจำจริงก็เห็นนะมีสนามฟุตบอลมีโรงอาหาร
ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยนมาเป็นโรงพยาบาลสนามชั่วคราวได้หรือไม่
เพราะไม่อย่างนั้นคนในเรือนจำจะติดเชื้อกันหมดนะครับ
เพราะวัคซีนจะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
คุณโทนี่ยังบอกด้วยนะครับบอกว่าถ้าตั้งโรงพยาบาลสนามแล้วมันแพง
ให้ไปขอคนนี้สิพิมพ์ริพาย
โอ้โห นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ฝากไปถึง
คุณอนุทินชาญวิรากูลบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับ
ว่าให้ขยันไปคุยกับนายกหน่อยจะได้เข้าใจกัน
ผมมั่นใจว่าวงการวิทยาศาสตร์และก็วงการสาธารณสุขเราแข็งแรง
ยกเว้นหมอที่นกหวีดติดคอปี๊ด
นี่อันนี้คือนายโทนี่นะฮะหรือว่านายทักษิณชินวัฒน์นะครับ
ส่วนที่ภูเก็ตดูความคืบหน้ากันสักนิดหนึ่งนะครับ
ภูเก็ตตอนนี้เขามีแบบนโยบายเข้มข้นมากนะ
ในการที่จะคัดคนเข้าจังหวัดของเขานะครับ
แล้วก็ในวันนี้นะถือเป็นวันแรกที่ใครจะเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ต

จะต้องแสดงหลักฐานต่อเจ้าหน้าที่สายการบินตั้งแต่ท่าอากาศยานต้นทาง
อย่างเช่นคุณไปจากดอนเมืองจะไปภูเก็ต
คุณต้องแสดงหลักฐานที่ต้นทางเลยคือที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะ
ว่าคุณได้รับวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้าครบสองเข็ม
หรือคุณมีเอกสารยืนยันว่าคุณไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ภายในระยะเวลาไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนการเดินทาง
และมีผลตรวจเป็นลบคือคุณไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
คุณต้องแสดงตั้งแต่ที่ต้นทางนะครับอย่างจากดอนเมือง
คุณก็ต้องแสดงให้เจ้าหน้าที่ทราบเลยถ้าคุณไม่แสดงไม่มีเอกสารหลักฐานเหล่านี้ผู้โดยสารจะถูกปฏิเสธการเดินทางโดยสายการบินตั้งแต่สนามบินต้นทาง
ไม่ได้ขึ้นเครื่องไม่ได้ไปลงภูเก็ตนะครับ
ที่ท่าอากาศยานจังหวัดภูเก็ตเขานะ
แต่ตอนนี้ยกเลิกกระบวนการดังกล่าวแล้ว
ดังนั้นประชาชนจะเดินทางเข้าภูเก็ต
ท่านต้องไปตรวจหาเชื้อด้วยตัวของท่านเองนะครับ
นโยบายดังกล่าวก็ประกาศโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
ปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ต
เพราะตอนนี้จังหวัดภูเก็ตเข้มข้นมาก
ในการที่จะรับคนเข้าจังหวัดของเขานะฮะ
ใครจะเดินทางไปจังหวัดไหน
ก็ต้องตรวจสอบประกาศของจังหวัดปลายทางแต่ละจังหวัดเขาไว้ด้วยนะครับ ค่ะ